ทีนี้คุณผู้ชมให้ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ

แกเนี่ยปกติก็ตัดกล้วยมาวางขาย
ทีนี้เนี่ยมิจฉาชีพมาในคราบ

เอาเงินในกระเป๋าสตางค์คุณยายไปเก้าพันบาท
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

เพราะว่าตำรวจสพเมืองชัยนาธไปถึงบ้าน

ด้านหน้าที่กล้วยเป็นหวีตั้งเรียงรายไว้

คุณยายเฉลิมนาคทองอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะ
แล้วคุณยายอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ

ว่าโอ้โหมิจฉาชีพมากันนะสามคน
คนเนี่ยมีคนขี่ซาเล้งคนหนึ่ง
แล้วก็มีแม่ลูก
ขับกระบะสีขาวป้ายแดงโหลดเตี้ย

แต่ท้ายที่สุดเนี่ยฉกกระเป๋าสตางค์ของคุณยายไป

ขับกระบะป้ายแดงหนีไปไปทางนครสวรรค์

คุณยายก็บอกว่าเนี่ยยายเนี่ยนะ
ตัดกล้วยจากสวนก็วางขายหน้าบ้านแบบนี้แหละ
แล้วถามว่าสามคนที่มาน่ะยายรู้จักใครบ้างไหม

รู้จักคนขี่ซาเล้งเนี่ยคือในสน

ใช่ตาสนอายุหกสิบแปดปี
เขาเป็นคนรับซื้อของเก่าอยู่แถวบ้านยายนั่นแหละ
ตาสนที่ขี่ซาเล้งเนี่ยเป็นคนพาแม่ลูกขับกระบะมา
แม่ก็อายุประมาณสี่สิบลูก
อายุประมาณยี่สิบปีก็มาทำถี่ซื้อกล้วย
ในปริมาณเยอะซื้อหลายหวีซื้อมาก
เขาบอกว่าขอติดต่อยายยายมีเยอะกว่านี้ไหม

ยายก็ดีใจสิโอ้โหมาติดต่อขอซื้อเป็นคันรถ

แต่ท้ายที่สุดคุณมิจฉาชีพเขาใช้วิธีการยังไง

ไม่เคยเขาก็บ่นกันว่าใส่สร้อยล่ะ
ระวังนะแม่เขาก็เตือนนะ
ยายก็มันอยู่แค่นี้นะเข้าเข้าออกออกก็ไม่

นะ อืมแพทมีอะไรอยากฝาก

บอกว่าเมื่อคืนนะเอกสารมันเยอะ

เอาเอกสารใบนัดใบอะไร
คุณยายเล่าถึงทรัพย์สินที่มันสูญหายไป

ธีการคุณยายเล่าแบบนี้นะครับ
สองแม่ลูกทำทีมาขอซื้อกล้วย

สองแม่ลูกก็บอกว่าแล้วจะติดต่อยังไงคุณยาย
คุณยายก็เลยบอกว่าเอาไปหยิบนี่ให้หน่อย
มือถืออยู่ในตะก้า เอาเบอร์ลูกสาวไปนะครับ
มิจฉาชีพก็หยิบมือถือมาให้คุณยาย
คุณยายก็กำลังง่วนกับการหาเบอร์ลูกสาว

ปรากฏว่า ให้เบอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วมิจฉาชีพทั้งสองคนก็ขอบคุณนะคุณยาย
แล้วก็ไปเลย แต่ทีนี้คุณยายหันไปมองตะกร้าตัวเองเอ้า กระเป๋าเงินหาย ค่ะ แล้วในนั้นมีเงินอยู่ เก้าพัน อะคุณ
เป็นเงินเก็บทั้งนั้นเลยแล้วก็บัตรอะไรต่าง
สวัสดิการแห่งรัฐบัตรอะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ
ทีนี้คุณยายก็หันไปหาตาสน
เพราะตาสนเป็นคนพาสองคนนั้นมานะฮะ
หันไปอัตสนเนี่ยพามาแล้วเนี่ยโดนขโมยแล้วเนี่ย
สนพาใครมาพาขโมยขโจรมาทำไม
ตาสนบอกจริงแล้วผมก็ไม่รู้จัก

ผมก็แค่พามาผมไม่รู้จักเลย
และสองคนนี้มาแอบอ้างว่าเป็นหลานผม

ทีนี้ทำยังไงพอมันเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
ตังค์หายไปตั้งเก้าพันเกือบหมื่นนะคุณผู้ชม
ตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มตัวตาสนได้
ตอนนั้นตาสนกำลังขี่ซาเล้งกลับบ้าน
พอตำรวจจับกลุ่มตัวได้เสร็จปั๊บก็เอาไปสอบปากคำ

ไหนบอกซิไอ้ที่บอกว่าไม่รู้จักสองแม่ลูกนั้นคือยังไง

คือเขาบอกว่าจริงรู้รู้แม่ลูกเนี่ย
รู้จักมาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว
คือแม่ลูกคู่นี้เขาอยู่ที่หันคาที่ชัยนาธนั่นแหละ
แต่พอตอนนั้นแม่ลูกเขากินส้มตำเสร็จ
แล้วเขาก็มาบอกกับตาสนว่าอยากได้กล้วย
ทีนี้ตาสนรู้จักยายเฉลิมไง

ใช่ทีนี้ก็เลยพาแม่ลูกมาที่ร้านของยายเฉลิม
แต่ไม่รู้หรอกว่าแม่ลูกคู่นี้
เขาจะฉกกระเป๋าสตางค์ยายเฉลิมไป
โอ้โหดันมาก่อพฤติกรรมแบบนี้เนอะ

บอกผมก็รู้จักจริงแหละแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นขโมย
ทีนี้พอบอกตำรวจแบบนี้ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะ
เหรอฮะ ใช่ต้องเอาตัวตาสนไปสอบปากคำเพิ่มเติม

ทีนี้สองแม่ลูกนั้นที่บอกว่าขับกระบะป้ายแดงแล้วก็หลบหนี
ตำรวจต้องไปหาเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายแม่ลูก
มีการประสานสพใกล้เคียงนะคะ
สกัดจับรถกระบะต้องสงสัย
กระบะคันนั้นน่ะคือกระบะสีขาวป้ายแดงบอกทะเบียนเลยนะคะ
ทะเบียนหนึ่งสามห้าเจ็ดเป็นกระบะโหลดเตี้ยคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าใครเจอกระบะขาวป้ายแดงทะเบียนที่บอกเนี่ยนะ
สามารถแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ทันทีจะได้จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
สำคัญสงสารคุณยายเงินตั้งเก้าพันอุตส่าห์เก็บมา

ในภาวะวิกฤตอะไรแบบนี้นะคุณเนาะ
เงินทองเป็นของมีค่านะฮะแล้วก็เรื่องของการทำมาค้าขายเนี่ย
ก็แทบจะขายของไม่ได้อยู่แล้วยังมาหลอกกันแบบนี้